แต่คราวนี้คนที่ถือไม่ใช่ตำรวจแล้ว

บอกว่าเป็นชายแต่งตัวคล้ายพระสงฆ์นะคะ
ลองปืนแต่ว่าปืนเนี่ยมันยิงไม่ออก

อะคือยังไงล่ะ

เป็นคนโพสต์เอาไว้เขียนข้อความสั้น

ที่เขาเหมือนจะห้อยพระเครื่องใช่ไหม
แล้วก็สวมกางเกงสีออกเหลือง

ไม่รู้เหมือนกันว่าปืนเป็นของจริงหรือไม่จริง
แต่เนี่ยมีคนมาแสดงความคิดเห็นค่ะว่า

นกก็จะสับไปที่แก๊ปแต่มันไม่มีดินปืน
ขับเคลื่อนหัวกระสุนเพราะว่าเอาออกไปแล้ว

ปืนลั่นคือบางทีเนี่ยอาจจะเป็นการ

เพื่อการโฆษณาเรื่องเครื่องลาง

ฟันแทงไม่เข้าหรือยิงไม่เข้าอะไรแบบนี้
มันมีวิธีการที่จะทำได้อยู่

คนเมื่อสักครู่นี้ที่คอมเมนต์ใน

ที่ยิงปืนคนนี้เป็นพระจริงอะ
ว่าไม่เหมาะสมนะจับปืนมันก็ไม่ใช่แล้วอะค่ะแล้วจะมาทดลองอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้ใช่หลักของพุทธศาสนาแต่อย่างใดเลย
และต่อให้ไม่ใช่พระก็อันตรายอยู่ดีเพราะเราไม่รู้เลยว่ามันจะพลาดหรือเปล่า
ดูข้างหลังนะทำไมมีผู้หญิงนั่งอยู่สถานที่ที่ไปลองปืนถ้าเป็นพระสงฆ์จริงเนี่ยด้านหลังมีผู้หญิงนั่งอยู่สองคนผู้ชายหนึ่งคนนะฮะ
สถานที่ไม่รู้ว่าที่ไหนแล้วพระก็ผมค่อนข้างจะยาวนิดหนึ่งนะฮะ
ไม่รู้ก็เป็นการเป็นการอวดอุตลิอะไรหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันต้องตรวจสอบกันด้วย